เต็มเลยค่ะอาจจะตาหูตาลายหน่อยนะคะ
เพราะว่าเรื่องตัวเลขมันเยอะซะเหลือเกิน

พรุ่งนี้จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว

คุณผู้ชมจำผู้หญิงคนนึงได้ไหมที่สุพรรณบุรีที่

อาการโคม่าติดเชื้อในกระแสเลือด

ข่าวนี้ค่ะหลายคนจับจ้องรอดู

แล้วเขาไปเข้าโรงพยาบาล
ญาติญาติเนี่ยทำใจแล้ว
จองสาราเรียบร้อยซื้อลงศพให้เรียบร้อยแล้ว

แต่ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเขาออกมาชี้แจง

ข่าวที่มันออกไปตอนแรกว่าฟื้นปฏิหาร

ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารแหละ

ทำชีวิตปกติได้เลยมันเป็นปฏิหารหรือเปล่า
คือโรงพยาบาลชี้แจงนะว่าอาการของผู้ป่วยคนนี้
ก็คือนางสาวทัศนีศรีสว่างอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่ตอนแรกโคม่าสิบสี่วัน
ตอนนี้อาการก็เหมือนกับรู้สึกตัวสัญญาณชีพดีขึ้น

แต่ทีนี้ญาติที่เขาไปเตรียมลงศพเรียบร้อยแล้ว
เอาลงศพไปให้วัดหนองวันเปรียงเรียบร้อยแล้ว

พอรู้ข่าวแบบนี้ยังไม่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
เขาก็เลยต้องเอาโรงศพไปมอบให้กับวัด
ให้ใช้ประโยชน์สาธารณกุศลก่อน
ญาติเองชาวบ้านเองเขาไปดูเลขฝาโลงกัน

ชัดแล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับคนเจ็บด้วย
ก็คือนางสาวทัศนีอายุสี่สิบเจ็ดปีไง
เขาอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าเอานอนรักษาตัวอยู่กี่วันน่ะสิบสี่วัน
อยู่ห้องพิเศษสามสิบสามชั้นสองอาคารสามโอ้เยอะแยะไปหมด
มันเกี่ยวพันหมดเลยนะคุณมันมีเลขมีสามมีสี่มีห้าหมดเลย
ใช่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
นี่ค่ะหลายคนก็ไปหาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องต่าง
นี่คงต้องดูกันทั้งแผงเลยมั้งเนี่ยเลขมันเยอะเหลือเกิน
นี่ไม่ต้องส่องเลยตัวเลขเห็นชัดเลยนะฮะ
เรื่องความเชื่อเราก็มีให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ
เอาให้ครบให้ครบทุกรูปแบบข่าวนะคุณนะ
ไปต่อที่เพชรบูรณ์นะครับบริเวณบ้านเล็กที่ห้าทับหนึ่ง
บ้านวังไซทองหมู่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งนะครับ
คุณป้าสายทองจัดพิธีเส้นไหว้อันเชิญปู่นคราชย่านาคีมาประทับ

ก่อนหน้านี้นะฮะตัวคุณป้าสายทองฝันเห็นพญานาค
ซึ่งก็ตรงกับที่หลานสาวก็ฝันเห็นเหมือนกัน

งวดที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลอีกได้เงินก้อนใหญ่เลยนะฮะ
ก็เลยประกอบพิธีขึ้นแล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ด

เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าฮะอ้าว

นี่ฮะเห็นเลขเด็ดแบบนี้นะครับ

ค่ะก็ลุ้นกันไปแล้วกันนะคะ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ผู้โชคดีครั้งที่ผ่านมาก็คือนางสาววาสนาสิริบูรณ์นะคะ
เธอเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
ไปพร้อมกับสามีและลูกชาย

นำไข่ไก่สามพันฟองข้าวสารห้าสิบถุง
ไปแก้บนพระเงินพระทอง
แล้วก็ยังถวายเงินสมทบซื้อซื้อที่ดินให้กับวัดด้วย
บอกว่าที่ต้องมาถวายเยอะแยะขนาดนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มาขอขอให้ขายบ้านได้
เวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนปรากฏว่าขายได้จริงทั้งนั้น
ที่ก่อนหน้านี้ประกาศขายมานานนับปีค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีในจังหวะนี้
เธอก็เลยมาแก้บนตามที่ขอไปนะคะ
พอทำพิธีเสร็จแล้วยังได้มีการเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซี
ก็ได้มาแล้วค่ะแบบที่เห็นนี่แหละ
บอกเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ค่ะจากนครปฐมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปที่อุดรหน่อยนะคะ
วัดศรีทรงธรรมที่อำเภอหนองหาน
วัดนี้อายุเป็นร้อยปีค่ะ
แล้วเมื่อวานนะคะมีผู้โชคดีเขาก็เดินทางไปแก้บนไอ้ไข่
บันดาลทรัพย์หลังจากที่โชคดีรับทรัพย์มาแล้ว
ไฮไลท์ของข่าวนี้อยู่ที่ไหนคุณผู้ชม
อยู่ที่การจุดประทัดหมื่นนัดค่ะ
แล้วก็ไปดูตัวเลขหางประทัดด้วย
ดูเลขทูบเลขจากขันน้ำมนต์
เอานี่ค่ะเนี่ยเห็นไหมเลขปลายประทัดเอ่ย
เลขขันน้ำมนต์เลขทูปเอาให้คุณผู้ชมได้ดู

ไปที่พยาวกันต่อเลยนะครับ
พยาวเนี่ยชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนขนมนมเนยประทัดเข้าไป
ไหว้ขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่หรือว่ากุมารเทพไข่นะครับ
ภายในสารามหาเศรษฐีไอ้ไข่วัดสมณัฐตุ้มท่านะครับ
พร้อมส่องขันน้ำมนต์ซึ่งต่างก็ไม่ผิดหวังครับ
ได้โอ้โหหลายตัวเต็มไปหมดในขันแบบนี้นะครับ
งั้นต่อกันเลยนะคะนครสวรรค์ค่ะ
บริเวณลานวัดท่าไม้เลขที่หกหกบ้านท่าไม้หมู่สองตำบลท่าไม้
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง
แบบนี้ค่ะไปถึงก็ไปรูปคลำรูปไปรูปมาบอกว่าเจอ
ลวดลายแปลกที่สามารถไปวิเคราะห์ไปตีความได้
ก็ได้มาตามที่เห็นแต่ก็ต้องไปบวกลบคูณหารเอาเองต่อไป
ต้องส่องต้องขยาย ตัวเล็กๆ เพราะมัน สองหลักอะคุณ

แต่ว่านอกจากนี้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับต้นตะเคียนนี่นะ
ยาว ห้าสิบ เมตร ลำต้นประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร อายุ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปี
ชาวบ้านเขาก็เชื่อถือศรัทธากันไป

เพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวเลขจินตนาการอันนี้แล้วแต่ใครจะจินตนาการนะคะ ใช่ค่ะ

มันเกิดพายุพัดถล่มมาในพื้นที่
ก็เลยทำให้เจ้าแม่ตะเคียนทองก็คือเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวาน
ที่อยู่ในสาราลานหน้าวัดศรีนวรัฐ
ที่เลขที่สองหกหกที่บ้านทุ่งเซี่ยวอำเภอสรรป่าตองเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพเห็นไหม
คือล้มมาอยู่ในสภาพที่แขนขาศีรษะเนี่ย

แล้วก็เจ้าแม่ปารตีเจ้าแม่ศรีสุดาเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม
ทีนี้พอคนเขาเห็นแบบนี้เขาก็ไปนั่นแหละคำนวณกันเป็นตัวเลขอะค่ะ
เอาเป็นว่านำเสนอพอหอมปากหอมคอนะคะ

คือก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปได้เงินแน่นอนดีที่สุดแล้วค่ะ